คุณผู้ชมไปที่จังหวัดสตูนค่ะมีผู้ชายคนนึงก็เข้าไปในสวนมะพร้าวกับน้องชายเอาไม้ยาวๆเนี่ยไปสอยมะพร้าวก็จะเอาไปส่งให้กับลูกค้าตามที่ลูกค้าได้สั่งมานะคะ

จริง สอยมะพร้าวอยู่ลูกมะพร้าวอะค่ะน้ำหนักของลูก ครับ
เหมือนตาคงแบบจะถลนออกมาแล้วมันปูดบวมจนลืมตาไม่ได้เลือดออกปากออกจมูกเลยอะค่ะ เอาขาหยกหยก ขานี้ด้วยขานี้ ขาดักตรงข้างเลย มา หยุดได้หยุด เอกสารเดี๋ยวต้องเอาเผื่อให้มังตอบนักคนนะครับเอกสารเดี๋ยวต้องเอาไป เอกสารอะไรบ้างครับบัตรประชาชนครับบัตรประชาชน เห็นตาเขาแล้วน่าตกใจนะคะ
คือทำไมมันถึงปูดบวมได้ขนาดนี้คือลืมตาไม่ได้เลยนี่นะคะ นี่อาจจะมึนมึน
งงไปหมดแล้วมึนงงแล้วเลือดออกปากออกจมูก
แต่เนี่ยเช็ดคราบเลือดออกไปหมดแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห
นายอเนกอายุสามสิบสองค่ะมึนงงตาปูดบวมลืมตาไม่ได้
เจ้าหน้าที่กู้ชีพต้องประคองขึ้นเปรย์แล้วก็ส่งโรงพยาบาล
นี่นะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นบ้านเลขที่สองหมู่สิบเจ็ดอำเภอละงูจังหวัดสตูน
ญาติของนายอเนกก็เลยเล่าให้ฟังว่านายอเนกกับน้องชาย
ไปช่วยกันสอยมะพร้าวในสวนต้นมะพร้าวนี่สูงประมาณสิบเมตร
ก็จะเอาลูกมะพร้าวไปส่งให้กับลูกค้า
ตกใส่หัวค่ะ นายอเนกคือซุดเลย กองกับพื้น
เลือดออกปากออกจมูกตาถลนบวมอย่างที่เห็น
ญาติก็รีบโทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กู้ภัย
เขาก็บอกว่าไม่ค่อยเกิดอุบัติเหตุลักษณะแบบนี้นะคะ
ขนาดเขาก็เป็นชาวสวนมะพร้าวอะไรแบบนี้นะไม่ค่อยมีค่ะ
คือมันก็เขาก็ปลูกมะพร้าวกันเนี่ยบ้านทุกหลังเลยแถวนี้เขาปลูกมะพร้าวกันหมด
แต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ว่าโอ้โหจังหวะตกใส่หัวพอดี
ชาวบ้านก็เลยคุยกันว่าก็ถือว่าเป็นการเตือนนะเป็นอุทาหรณ์ให้กับชาวบ้านด้วย
ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังในการสอยมะพร้าวด้วยนะคะ
หน้าตาเขาเป็นปกติที่บวมมันคือบวมเพราะจาก ที่ตาลุกตาปง
เนี่ยค่ะก็ต้องไปตรวจอวัยวะภายในสมองอะไรอย่างนี้ให้ดีนะคะ
เลือดออกปากออกจมูกเลยอะ อืม คือโชคร้ายจริงจริงนะฮะ
คือมะพร้าวมันร่วงหล่นลงมาเนี่ยอันนี้มันมีอยู่แล้วแต่นี่ตกใส่ศีรษะแต่ตกใส่หัวพอดีไง
ด้วยน้ำหนักของลูกมะพร้าวแล้วด้วยความสูงของต้นด้วย
เมตรใช่ไหมโอ้โห